ยังอยู่ที่เรื่องของวงการเกษตรครับ

ฟักทองแฟนซีเป็นรูปอะไรล่ะครับคุณ

ฟักทองแฟนซีตอนนี้เขาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก

ซึ่งเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่
เขาปลูกที่เดียวในประเทศไทย

โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงตรุษจีน

ใช่ค่ะสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการเกษตร
เพื่อการตลาดดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่
ช่วยกันคัดแยกแล้วก็ทำความสะอาดผลฟักทองแฟนซีนะคะ

ใช่ค่ะนวลเนียนมากมีสองสีนะคะ
กลุ่มนี้ได้ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกพืชตระกูลฟัก
เป็นเวลานาน สิบ ปีแล้วในพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ
เป็นการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน
ข้อนี้สำคัญมากนะคะอยากจะให้ฟัง
เพราะว่าการรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชน
ช่วยให้การต่อรองในเรื่องของการค้านี่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ

ทางกลุ่มได้ร่วมกับเกษตรอำเภอดอยหล่อ
และนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
พัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ค่ะให้เหมาะสมกับพื้นที่
ซึ่งแต่ละปีมีผลผลิตออกขายมากกว่าหนึ่งล้านลูก
ไม่ใช่ขายเฉพาะประเทศประเทศไทยอย่างเดียว

พูชาเวียดนามลาวและจีน

ฟักทองแฟนซีถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งของ

นำไปไหว้ช่วงเทศกาลตรุษจีนและศาสตร์จีน
โดยไหว้เป็นคู่สีขาวกับสีเหลืองนะคะ
แต่ละปีตลาดมีความต้องการฟักทองเฟนซีมากถึงสองล้านลูก
ปีนี้ผลิตได้ป้อนตลาดได้หนึ่งล้านลูกเท่านั้น
เนื่องจากข้อจำกัดหลายด้านนะคะ
เพราะฉะนั้นตลาดยังต้องการอีกเยอะนะคะ
ล้านลูกต่อปีตอนนี้เราผลิตได้แค่๑ล้านลูกนะคะ
นายสุพัฒนิตภูเวียงจันทร์ประธานวิสาหกิจชุมชนการเกษตร
เพื่อการตลาดดอยหล่อบอกว่า
ฟักทองแฟนซีนิยมมากที่สุดคือสีเหลืองกับสีขาว
มีรูปคล้ายกับถุงตามความเชื่อ

อยากจะให้ได้เงินเยอะก็เอาไปไหว้เทพเจ้าในช่วงตรุษจีนนะคะ
ราคาขายส่ง ห้าถึงสิบสอง บาทแล้วแต่ขนาดแล้วก็ความสวยงามนะคะ
หากนำไปตกแต่งให้เหมาะสมกับเทศกาลตรุษจีน
เพิ่มมูลค่าไปเลยนี่กำลังตกแต่งให้มีความสวยงาม
ลูกละ ยี่สิบห้า บาท เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ถ้าตกแต่งเสร็จแล้ว
นอกจากนี้ฟักทองแฟนซีเป็นพืชประดับ
และเทพเจ้าแล้วรับประทานก็ได้แปรรูปก็ได้
หลายรูปแบบอาหารคาวอาหารหวานทำได้หมดเลย
นี่ทำเป็นอะไร เออสังขยาฟักทองอะ สังขยา
น่าทานมากแล้วรูปร่างหน้าตาเขาน่ารักนะคะ
ทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะเก็บได้นานด้วยหกเดือน หกเดือนเลยนะฮะนี่นะครับเป็น
เหมือนถุงนะถุงเงินถุงทองเขาเลยนิยมไปไหว้เจ้านะฮะ